ยอดมนุษย์ป้า
หลังจากที่เราได้ดู สาม อันดับที่ถูกอกถูกใจคนไทยทั้งประเทศกันไปแล้ว
ตอนนี้เราจะมาต่อกันที่อันดับที่สอง ได้แก่ป้าแก๊งนี้ล่ะครับ
สำหรับหนองย่าน้อยเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะต้องเจอกับป้าแดงคนนี้ล่ะครับ
นี่ก็จะแนะนำคืออันนี้สาวสวยของเรานะคะ ประกวดมา หลาย สมัย ค่ะค่ะหลายสถาบันแล้วเหรอคะ

ไปประกวดนางงามนานาชาติมาหลาย ประเทศเลยค่ะ ค่ะ

สาวเหลือน้อยบ้าน โอ้โห
ได้มาโดยอย่างหมามีความปลื้มอกปลื้มใจ
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวจะถูกแย่งมงกุฎไป

มีนักกีฬานางงามสาวเหลือน้อย
สายตาดีมันสมองดีตลกด้วย

เป็นนักกีฬาของจังหวัดชนค่ะ

กวดว่าย่ามันจะขึ้นงอกงาม

เล่นตลกแล้ว
นี่แหละค่ะรุ่นนี้แหละค่ะ ตลกแล้วค่ะ

จำเอาไปปฏิบัติอย่างฉันนะฮะ

ให้ลูกพาไปที่สนามหญ้า

ไปเรียนน้ำค้างเรียอยากกิน

แล้วจากนั้นแล้วเราก็เคี้ยวยาอ่อน

ก็จากนั้นลูกสายหน่อยก็กลับมาอาบน้ำอาบท่าให้แม่

การปฏิบัติกายออกกำลังกายด้วยกินหญ้า
เบียร์น้ำค้างกิ่งหญ้า อ่อน ค่ะ หญิงย่า อ่อน

และแก๊งยอดมนุษย์ป้าที่ถูกอกถูกใจคนไทยทั้งประเทศอันดับที่๑ได้แก
พูดภาษาไทยได้ไหมคะ

พูดภาษาไทยนะคะ ได้ไหมคะ

ใช่ป้าสองป้าที่เรานัดไว้ไหมคะ
นัดนัดเนี่ยนัดเนี่ย นัดเนี่ย อืม ค่ะ อาอืออามือและเบอร์ เออ เออ อาอือกับอามึง อืม อาอากู อามือ อากูแล้วล่ะ โอ้ย
คุยกันแบบนี้เนี่ยไม่น่ารอดละครับผม
แต่ก็โชคดีนะครับที่ได้ตัวช่วยมาช่วยป้าเนา

ป้าเนา

ปั้นเนอเลยล่ะ
ป้าเน่าเอ้ย ป้าเนา
ป้า นาว ไอ้เนี่ย ป้าเนา อืมเยอะเยอะปะ งา
ป้าเนา เออ เออ ป้าเนา

ว
โหยช่วงนี้เนี่ยมาดูการฝึกพูดภาษาอาข่ากันบ้างนะครับ

อายุเท่าไรคะ
อ๋ออายุเป็นเพลงตัวเล่น
อยากถามว่าอะไรคือความสุขที่สุดของป้า
ย่าสงสัยเจอแป้ง
Duidui nya laer aernaeq. อืม ก็ Laqkhaq caer nya.
มีความสุขที่ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง

ก็มีพี่ๆรายการเข้ามาที่นี่

ก็คือความสุขมากมีความสุขมาก อื 这个我 ꓕꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓽ

อะไรคือความสุขที่สุดในชีวิตของป้า

มีความสุขที่สุขในชีวิตของป้า
มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอย่

อยากจะได้ใช้แบบทุกวันนี้ค่ะ

แต่จะมีโอกาสมามาเยี่ยมบ่อยๆได้ไหมคะ
ลาหวะงั้นมาชิคกี้พูดลาหวะน่าจะนั่งหาคู่ได้สิทธิ์
มาเที่ยวค่ะมาได้เลยทุกเวลาตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่
คที่ชอบแผลอบาเลทอนงาจกบะทาลา。
แม่บอกว่ายังจะอยู่อีกห้าปี
ถ้ามาคราวหน้า ก็ ขอ ลูกข้ามาด้วยละกันมัน ชอบแต่เหล้าว่ะ
โอ้โถ
ตายแล้วฟังแล้วอยากจะร้องไห้
เป็นอะไรที่น่ารักมาก
Đi mừng á.

เออทำไม มันเนี่ยบิลามอมานี่ชอบแพ้。
สุโขละมองเนี่ยสุโขละมอง

มาเยี่ยมแม่อีกสาม รอบ ค่ะ Nga abur otunya ji ne.
แม่บอกว่าป้าเนาเหมือนลูกสาว

ชีวิตเนี้ยป้าเนี่ยอยู่บนนี้นะคะ

ต้องการอย่างเดียวคือภาพถ่ายที่ถ่ายกันไว้เมื่อกี้เนี้ย

เพราะชีวิตเนี้ยมีความสุขที่สุดแล้ว

นี่คือป้าที่มีคุณภาพมหาศาลที่สุดเลยค่ะ
แล้วความประทับใจเนี่ยมันเกิดจริงๆเลยนะคะ

กับ ห้า อันดับที่ถูกใจคนไทยทั้งประเทศ

เราจะมาดูภาพกิจกรรมสนุกๆของเหล่าแก๊งยอดมนุษย์ป้ากันนะครับ
โอ้ยโอ้ยเมาเมาเมาเมา

ตายแล้วอะไรคะว้าย คุณนายไม่
ไอ้นี่